เข้ามาสิมาใกล้ๆหน้าจอ พา ไปดู ตัวเลข กลัวคุณผู้ชมจะหนี ร้อง เพลง ไล่แขกไม่เอานะคะคุณผู้ชม มาดูกันหน่อยค่ะเตรียมดอกไม้ธูปเทียนให้พร้อมนะคะ เอาให้ จบ สิเอาให้จบสิเพลงอะครับ อืม อาๆหือ
ก็เลยต้องไปไหว้ขอโชคขอลาบจากรูปปั้นไอ้ไข่กันคึกคักเลย

ก็มีชาวบ้านเข้าไปไหว้ขอพรที่วัด
ธิษฐานว่าถ้ามีโชคได้ลาบสมใจ
จะมีการปั้นรูปปั้นไอ้ไข่มาถวาย

สุดท้ายก็เอามาไว้ที่นี่

ขอลาบไกลถึงนครศรีธรรมราช